มาดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะครับ

ก็ยังไม่เชื่อมั่นว่าจะมีการเลือกตั้งสอสอได้

เนื่องจากมีความพยายามในการใช้เทคนิคทางกฎหมาย

ในการที่จะยื่นตีความกฎหมายลูก

เป็นประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ
เหตุการณ์ครั้งนั้นถูกตั้งข้อคอรหาว่าเป็นใบสั่งของคอสช.
ที่ยังต้องการอยู่ในอำนาจต่อไป
ถึงขนาดที่นายบวรศักดิ์เคยพูดว่า
คสช.ต้องการอยู่ยาว
ต่อมาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดนายมีชัยฤชุพันธ์
เข้ามาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่
สอง รถแมพเลือกตั้งต้องถูกประกาศอีกครั้ง

คาดการณ์ว่าจะเกิดการเลือกตั้งขึ้นภายใน ยี่สิบ เดือน
หรือประมาณเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม
แต่ด้วยเงื่อนไขของกฎหมายลูกทำให้จำนวนเดือนถูกเพิ่มเข้าไป

จากปากของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
หลังจากกลับมาจากพบกับนายโดนัลด์ทรัมป์
ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
โดยประกาศความชัดเจนว่าเลือกตั้งจะเกิดขึ้นประมาณเดือนพฤศจิกายนปีนี้
ทว่าต่อมาสนชได้แก้ไขให้ประกาศใช้กฎหมายลูกว่า
ด้วยการเลือกตั้งสสมีผลบังคับใช้ออกไปอีก เก้าสิบ วันหรือ สาม เดือน
ทำให้การคำนวณรถแมพเลือกตั้งต้องเลื่อนออกไปซ้ำอีกรอบ

ขณะเดียวกันหัวหน้าคอสชได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ปลดล็อกให้พรรคการเมืองที่จะจัดตั้งขึ้นใหม่
สามารถดำเนินการยื่นคำร้องขอจัดตั้งพรรค
และทำกิจกรรมทางธุรการบางส่วน
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
ขณะที่พักการเมืองเดิมสามารถทำกิจกรรมเพื่อปรับปรุงพักการเมือง
ให้เป็นไปตามกฎหมายใหม่ได้ในวันที่ หนึ่ง เมษายน

เป็นไปเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อพรรคการเมืองใหม่
ที่ในอนาคตจะกลายเป็นพรรคสนับสนุนคสช.
และล่าสุดกับความเคลื่อนไหวของสนช.
ที่เดินหน้ายื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความกฎหมายลูกว่า
ด้วยการได้มาซึ่งสวทั้งที่ที่
ประชุมสนชมีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียงท่วมท้น
การพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญเสร็จในก่อนที่พรปสส จะมีผลใช้บังคับ นะครับในแง่กรอบเวลาเลือกตั้งก็ยังไม่กระทบ แต่ถ้าหากว่าพิจารณาเกิน เก้าสิบ วัน นะครับก็จะมีผลกระทบให้การเลือกตั้งต้องล่าช้าออกไปแต่กระทบแน่ถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญเกิดวินิจฉัยว่า ขัดรัฐธรรมนูญในสาระสำคัญก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่หมดเลยนะครับ

แมพเลือกตั้งจะขยับอีกครั้งหรือไม่
จึงอยู่ที่ระยะเวลาการพิจารณา

สารรัฐธรรมนูญต่อร่างกฎหมายลูก

เหตุนี้เองทำให้หลายฝ่ายเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า

นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวี